เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะผู้ชายคนนี้
แจกเงินคนในร้านจนคนในร้านตกใจต้องถ่ายคลิปภาพเอาไว้อะ
แล้วเงินที่เอามาแจกเนี่ยนะ ไปขโมยมาจากวัด

โดนจับได้เพราะว่าไปนั่งตัดผม
รวบตัวเลยเนี่ยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ก่อเหตุตามลูกศรสีแดงเลยนะคะ
ครับนายสมชายลายขาวอายุสี่สิบแปดเป็นชาวจังหวัดนครพนม
แจกเงินเข้าไปทั่วเลยค่ะ ทุกคนแปลกใจว่าอ้าว
อยู่ดีมาเดินแจกเงิน จนเขาต้องแบบถ่ายคลิปเอาไว้อะ
แต่เป็นเงินที่ไปขโมยมาไปขโมยถึงในกุฏิ
ที่วัดเทพบุตรจังหวัดชนบุรีนะคะ นี่ค่ะ
ได้เงินไปสองแสนแล้วเงินนี้นะ
และพระเครื่องยี่สิบองค์นะเนี่ยค่ะครับ
เอาเงินไปเอาพระเครื่องไปด้วยนี่ค่ะแล้วมีดหมอลงอาคมด้วยเล่มหนึ่งอืม
ทีนี้ค่ะพอรู้ตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แล้วก็แจ้งเบาะแสของคนร้ายล่าสุดนะคะ
ถูกตำรวจจับแล้วก็นำตัวไปโรงพักที่ถูกจับได้เพราะว่า
ตัวนายสมชายคนก่อเหตุคนนี้ไปนั่งตัดผมในห้างห้างหนึ่ง
ภาพนี้เลยค่ะแล้วหลับแบบนี้ค่ะ หลับไม่รู้เรื่องแบบนี้
ก็เลยโดนรวบตัวนะคะนี่ค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนจับเนี่ยค่ะ
มีพลเมืองดีรู้ข่าวเพราะว่ามีการโพสต์เฟสตามหาคนก่อเหตุ
แล้วก็เห็นหน้าคนร้ายชัดพลเมืองดีคนนี้ชื่อว่านายสรายุทธ์อายุยี่สิบเก้า
เขาก็เลยเอ๊ะเห็นที่มีการแชร์กันในเฟซบุ๊คแบบนี้
ก็เลยไปดูภาพนะคะว่าเออมันใช่จริงใช่คนก่อเหตุจริง
ก็เลยมีการแบบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารวบตัวนะคะครับสุดท้ายตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะ
นี่ค่ะแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดในสถานบันเทิงจริง
ก็สารภาพว่าก่อเหตุแหละแต่จำไม่ได้
ว่า เอาเงินไปเท่าไหร่ ส่วนพระเครื่องที่เอาไปหายไปหมดแล้วบอกได้ว่าหาย
ไปหมดแล้ว อืม ไปแค่ร้านเพลงเพื่อชีวิตนะครับผม แล้วมึงพกเงินไปเท่าไหร่ตอนนั้นอะ โอ้โหมึงจำเงินไม่ได้เลย ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับผม ครับ แต่ยอมรับว่าเอาเงินไปใช่ไหมครับ ครับผมยอมยอมยอมรับครับนี่ช่างมันเปิดอยู่ใช่ไหมครับผมมองไปผมว่าจะขึ้นไปหาพระอาจารย์แต่ไม่มีใครอยู่
นี่ค่ะเงินอ้างว่าไม่รู้ว่าได้ไปเท่าไหร่
แต่ก็เอาไปเที่ยวในสถานบันเทิงแล้วก็ไปแจกคนนั้นแจกคนนี้แจกสาว
พระเครื่องที่เอาไปบอกหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
ส่วนมีดลงอาคมที่เอาไปจากทางวัดเนี่ย
ทางกาดสถานบันเทิงยึดเอาไว้นะคะคือพกมีดไปเที่ยวไง
เขาก็ตรวจร่างกายก่อนเข้าที่เที่ยวไงก็เลยโดนยึดไป
พอตรวจสอบประวัติเนี่ยนะคะเคยถูกจำคุก
ในคดีรักทรัพย์มาแล้วตั้งหลายครั้งนะคะท่านรักษาการเจ้าอาวาส
ก็เลยฝากไปค่ะว่าใครที่รับเงินจากผู้ชายคนนี้ไป
เชื่อว่าน่าจะจำหน้าผู้ชายคนนี้ได้ ไปคืนวัดก็น่าจะดี
ไปคืนวัดก็น่าจะดีวัดยินดีรับคืนนะคะ
แต่ทางวัดท่านก็เมตตานะครับบอกว่าใครที่
รู้แล้วว่าได้เงินจากไอ้คนนี้มาเนี่ยแต่ถ้ามีความจำเป็น
เกี่ยวกับการเลี้ยงดูครอบครัวทางวัดท่านก็ไม่ว่านะ
ใช่ท่านเจ้าอาวาสก็บอกไม่เป็นไร แม่แสบจริง